สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

คือจริงแล้วทำรายการเด็กมาสัก สิบแปด สิบเก้า ปีครับ

พอนึกถึงแบบสิ่งที่เราน่าจะถนัด

ด้วยความที่ว่าอาจจะถนัดเรื่องเด็ก

ชื่อเรื่องว่าทำไมคนไทยรักในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

อันนี้ไปทำไปแจกเด็กที่ชายแดนที่ภาคเหนือ

มันเหมือนกับเป็นการสร้างเด็กขึ้นมาให้มีอนาคต

เรื่องย่อก็คือคนเราเนี่ยมีอวัยวะ สามสิบสอง ชิ้นใหญ่ๆนะครับ

เอ๊ะอวัยวะใดในร่างกายขี้เกียจที่สุด

ผลเสียหรือผลดีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น
เราคิดอวัยวะก่อนไหมว่าเราจะใช้ตัวไหน

แรกพี่มองว่าสมอง

มันคงยากที่จะไปถึงเด
งั้นเรามาลองทำเป็นนิทานน่าจะดี

ผมว่าเด็กทุกคนก็เปิดแท็บเล็ตเปิดมือถือ

มีช่องทางที่ทำให้เด็กเข้าถึงนิทานได้ง่ายขึ้น
คืนหนึ่งในขณะที่ร่างกายของเด็กน้อย
กำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย
เสียงเล็กๆทั้งภายในและภายนอกของร่างกาย
กำลังคุยกันถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น

ระหว่างที่อวัยวะต่างๆกำลังถกเถียงกันว่า
ใครทำงานเยอะกว่ากัน ใครเหนื่อยกว่ากัน
เจ้ามือก็พูดขึ้นมาว่า อ๋อ
ฉันรู้แล้วว่าใครสบายที่สุด
ใน YouTube นะครับ ใช้ชื่อว่านิทานใครขี้เกียจ
ความรู้สึกที่ได้คือมันสุขใจ

ถามตัวเองก่อนว่าเราสนุกกับสิ่งที่เราทำหรือเปล่า
จริงแล้วไม่ได้อยากให้เฉพาะเด็กได้ดูครับ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูไปกับเด็ก

ทุกคนมีหน้าที่ของพวกเรา

ที่จะเติบโตมาทำเพื่ออนาคตของประเทศชาติ

และหน้าที่การเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีด้วย

เอาเป็นสิ่งที่เราถนัดสนุกกับมัน

จะเล็กหรือใหญ่มันมีค่าเสมอครับ